ที่เพชรบูรณ์กับที่แม่ห้องศรที่เพชรบูรณ์เนี่ย

ไปเล่นน้ำเป็นน้ำตกแล้วก็พลัดตกลงมาจนเสียชีวิตนะคะ
ส่วนที่แม่ห้องศรหนุ่มไทยใหญ่ไปตกปลาพลัดตกน้ำ
จนตอนนี้ยังหาศพไม่พบเลยค่ะ
บ้านใหม่ตำบลปางหมูอำเภอเมืองแม่ห้องศรเขาก็ออกไปตก
ปลานะคะที่บริเวณอ่างเก็บน้ำบ้านใหม่
ปรากฏว่าพลัดตกน้ำแล้วก็จมศูนย์หายไป
แล้วก็หายไปกับกระแสน้ำกระแสน้ำค่อนข้างเชี่ยวคุณผู้ชม
ใช้เวลาค้นหานานกว่าสองชั่วโมงยังไม่เจอ
ก็เลยต้องยุติการค้นหาไปก่อนเพราะว่าอากาศไม่เอื้ออำนวย

ก็เลยมีการนัดค้นหากันอีกครั้งช่วงเช้าวันนี้นะคะ
ส่วนที่เพชรบูรณ์เจ้าหน้าที่กู้ชีพเร่งปั๊มหัวใจเด็กหญิงพรนิพามหาโพ
อายุ สิบสอง ปี นักเรียนชั้นป หก อยู่หมู่ ยี่สิบ ตำบลพุทธบาท อำเภอชนแดน
หลังช่วยขึ้นมาจากน้ำตกลาดค่าหมู่หกบ้านซับเปิบ
ตำบลซับเปิบ อำเภอวังโป่ง แล้วก็นำส่งโรงพยาบาล
แต่สุดท้ายน้องเสียชีวิตในเวลาต่อมาค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยช่วงเช้าเมื่อวานนี้
ฝนตกหนักญาติก็ชวนน้องเนี่ยไปเที่ยวน้ำตกนะคะ
แต่ปรากฏว่าน้องลื่นพลัดตกลงมาจากหน้าผาได้รับบาดเจ็บสาหัส
และสุดท้ายก็เสียชีวิตค่ะ